ตำนานแชร์แม่ชม้อย ฉ้อโกง คุกแสนปี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เกิดการพิพากษาตัดสินจำคุกยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กับอีก ห้า ปี
มหากาพย์แชร์ลูกโซ่ของตำนานแม่ชม้อย กับยอดเงินจากการฉ้อโกงกว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาท
ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นางชม้อยทิพย์โส อดีตพนักงานองค์การเชื้อเพลิง
ได้อุปโลกตั้งบริษัทเกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเลียม โดยอ้างว่าได้กระทำ
กิจการซื้อขายน้ำมันทั้งในและต่างประเทศ
โดยผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมจะต้องลงทุนซื้อน้ำมันหนึ่งคันรถบรรทุก
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อย บาท โดยให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย
ร้อยละ หกจุดห้า ต่อเดือน หรือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
และสามารถถอนเงินต้นคืนได้ตลอดเวลา
บริษัทของเธอสามารถดึงดูดเหยื่อได้มากมาย
ประชาชนทุกสาขาอาชีพต่างหลงเชื่อนำเงินเข้าไปร่วมลงทุน
จนทำให้มียอดเงินสะพัดในบัญชีหลายพันล้านบาท
โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าแท้จริงแล้ว
ไม่ได้มีการประกอบกิจการจริงแต่อย่างใด
ต่อมาแชร์แม่ชม้อยได้ปรับรูปแบบการแชร์
แบ่งการลงทุนเพิ่มขึ้นในลักษณะเป็นล้อ
ซึ่งรถบรรทุกหนึ่งคันมีสี่ล้อ ล้อละ สี่หมื่น บาท
ดึงดูดคนชนชั้นกลางให้มีโอกาสเข้าร่วมลงทุนได้
โดยจะให้ผลตอบแทนเดือนละ สองพันหกร้อย บาท
นั่นคือเพียงแค่ สิบห้า เดือนก็สามารถคืนทุนได้แล้ว
จนกระทั่งจำนวนคนลงทุนทั้งหมดมีมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน
และมียอดเงินในบัญชีสูงกว่า สี่พัน ล้านบาท
แต่การที่แชร์แม่ชม้อยเติบโตอย่างรวดเร็ว
เป็นชนวนเร่งให้จุดจบมาถึงเร็วขึ้น
เพราะเงินปันผลที่ต้องจ่ายให้แก่บรรดาลูกแชร์

เนื่องจากอุปโลกแชร์น้ำมันของแม่ชม้อยยังยืนหยัดอยู่ได้
เป็นเพราะระบบลูกโซ่ที่นำเงินจากผู้ลงทุนรายใหม่
แบ่งจ่ายให้กับผู้ลงทุนรายเก่าในลักษณะหมุนเวียนเท่านั้น

และผลตอบแทนล่อตาล่อใจที่ไม่น่าเป็นไปได้
ทำให้ตำรวจต้องเชิญตัวเจ้าแม่แชร์น้ำมันรายนี้
ไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อสอบสวนพฤติกรรมว่านำเงินไปลงทุนอย่างไร
ถึงสามารถจ่ายดอกเบี้ยผลตอบแทนสูงให้ลูกแชร์ได้มากมาย
ทั้งสอบทั้งเค้นยังไม่ทันได้ความจริง
ตัวแทนลูกแชร์แม่ชม้อย จัดทำบัญชีหางว่าว
รวบรวมรายชื่อลูกแชร์ที่ถูกเบี้ยวเงิน
จำนวนกว่า สองพันเก้าร้อย คน ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนื่องจากแม่ชม้อยหายหน้าหายตาไป
เมื่อขบวนการงูกินหางถูกเปิดเผยว่าการซื้อขายน้ำมันไม่มีอยู่จริง
นางชม้อยถูกลูกแชร์ของตัวเองลงขันถลกหนังจับส่งตำรวจ
ให้ดำเนินคดีในข้อหาช่อกงประชาชน
ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกง

กองปราบนำสำนวนการสอบสวนนางชม้อยหนากว่า เจ็ดหมื่น แผ่น
มอบให้พนักงานอัยการเตรียมส่งฟ้องศาล
เนื่องจากในระยะเวลาไม่ถึง สอง เดือน
มีผู้มาแจ้งความดำเนินคดีแก่นางชม้อย

รวมเป็นยอดเงินที่ถูกเบี้ยวมากกว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาท
จากการติดตามค้นหาขุมทรัพย์แม่ชม้อย

พบทองคำแท่ง ทองรูปพรรณ

และขุมทรัพย์แต่ละแห่งก็ลึกลับซับซ้อน
ยิ่งตามล้วงตามควักก็ยิ่งค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ

วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน

มีผู้เสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
กับยอดเงินที่ถูกเบี้ยวกว่า สี่พัน ล้านบาท

ให้นางชม้อยและพวกรวม สิบ คน

ให้จำคุกเป็นเวลา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปี

พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อีก สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ ปี
รวมจำคุก หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กับอีก ห้า ปี

กำหนดให้ลงโทษรวมกันทุกกระทงแล้ว

ศาลจึงพิพากษาให้จำคุกนางชม้อยและพวก

และให้คืนเงินที่ฉ้อโกงประชาชน

พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปี
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน
นางชมอยพ้นโทษก่อนกำหนดเกือบ สิบสาม ปี
นางชม้อยอยู่ในทัณฑสถานหญิงเรือนจำลาดยาว

เพราะได้รับการอภัยโทษถึงสองครั้ง

ปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่าแม่ชม้อยอยู่ที่ไหน

คาดว่าเธอคงใช้ชีวิตหลังได้รับอิสรภาพอย่างไม่เปิดเผย

รอยแค้นฝังลึกที่เธอก่อไว้ให้กับลูกแชร์หลายคน
ยังไม่เลือนไปจากความทรงจำ